ถึงเรื่องนี้ก่อนมันเคยมีคำพูดที่บอกว่า

บรรยายความรู้สึก
หรือว่าบรรยายภาพนั้นได้เป็นร้อยเป็นพันคำแทนคำเหล่านี้ได้

มันก็จะเกิดความเข้าใจผิด
นะฮะการลงทะเบียนเมื่อวานนี้เนี่ยมีดราม่าเกิดขึ้น
มันมีภาพของคุณพ่อนะครับ
ที่นอนเหมือนป่วยนะฮะ

คือข้อมูลมาแบบนี้เลยข้อมูลชุดแรกใช่ไหมนะฮะ

คือท่านไปฟอกไตมานะฮะ
แล้วมาผ่านธนาคารก็เห็นคนไม่เยอะเท่าไหร่
คราวนี้ก็ทำกันทั้งครอบครัวเลยลงทะเบียนนะ

จากภาพที่มีผู้ป่วยผู้ชายท่านนี้แหละครับ
ที่กรุงไทยสาขาบางบัวทองนนทบุรีงานก็จะเข้าเมื่อวานนี้นะฮะ โดยสำนักข่าวบางแห่งระบุว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ลูกสาวอุ้มออกจาก
บ้านนั่งรถซาเล้งเพื่อมาลงทะเบียนรับสิทธิจนมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากครับ คือเรื่องนี้นางสาวขวัญไพรแสงเอมอายุสามสิบปีนะฮะ
ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
คือนายจรรย์แสงเอมอายุหกสิบปี ที่อยู่ในภาพเนี่ย
เป็นพ่อของเธอเองพ่อเป็นโรคไตครับต้องไปฟอกไตประจำเลยนะฮะ
ขณะที่ไป ลงทะเบียนเราชนะที่ธนาคารพ่อเพลียจากการไปฟอกไตมา
ก็เลยนอนอยู่บนรถซาเล้งที่พาพ่อไปเนี่ย พ่อไม่ได้ป่วยติดเตียงนะครับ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

เพลียแล้วแกนั่งนาน ถ้าเราไม่ จับแกนอน ค้างตาค้าง แกนั่งนาน แกจะวูบแกจะหมดสติ

พักหนึ่งแกก็หายอย่างเงี้ย ใช่ แกก็ แก เพลียใช่อืมก็นั่ง ปกติ อืม เพลียซึ่งแก ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่แค่ มันเพลีย เฉยๆเพราะว่าตอนตอน
แกไปฟอกไตมาวันนี้ มันแกก็เลย เพลียเราก็บอกเขานะว่าแกไป

บอกนะไม่ใช่เราไม่บอก แล้วพอมาอ่านข่าวอะเขาเขียนข่าวแบบนี้ เราก็อะเราก็ ไม่พอใจแหละ เพราะว่ามันเขียนแบบมันเขียนเกินความจริงไปเยอะอะ
นางสาวขวัญไพรกับนางสุนันทาท่านนี้เป็นแม่นะสุนันทาเนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่า ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ไปที่ธนาคารกรุงไทยท่าน้ำนนท์เพื่อขอรับสิทธิเราชนะให้กับพ่อ
ที่ป่วยเป็นโรคไตแต่ขณะนั้นพ่อกำลังจะไปฟอกไตที่โรงพยาบาล
พนักงานธนาคารก็บอกให้พ่อมาทำเรื่องด้วยตัวเอง
พอตอนเที่ยงขากลับแล้วล่ะครับผ่านไปธนาคารกรุงไทยสาขาบางบัวทอง
ดูมันไม่ค่อยมีคนนี่นะฮะดูไม่ค่อยมีคนก็เลยไปรับบัตรคิว
แล้วขอให้ลุงที่ขี่ซาเล้งพาพ่อไปลงทะเบียนพร้อมกัน
มีเธอมีแม่มีพ่อลุงด้วยไปกันหมดเลยนะฮะ
ตอนนั่งรถซาเล้งเนี่ยนะครับพ่อก็อาการปกติปกติดีนะครับ
พอถึงธนาคารพ่อเกิดเพลียครับแสดงอาการอ่อนเพลียจากการฟอกไตออกมา
ลูกก็เลยให้พ่อเนี่ยนะครับนั่งอยู่บนรถซาเล้งเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนนะครับ
แต่ขณะนั้นมีนักข่าวมาถามเธอก็ตอบไป
แต่สุดท้ายพอเป็นข่าวออกมาเนี่ยเธอบอกว่านักข่าวไปเขียนว่าพ่อเธอป่วยติดเตียง
เธอรู้สึกไม่สบายใจเดี๋ยวจะกลายเป็นเธอเนี่ยให้ข่าวเท็จ
ยืนยันว่าไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับ
ขณะที่นายสุชัยเนธสวัสดิ์ท่านผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยสาขาบางบัวทองชี้แจงบอกว่า
ไม่เคยให้ผู้ป่วยติดเตียงมาลงทะเบียนด้วยตัวเอง
เพราะจะมีเจ้าหน้าที่มีพนักงานไปลงทะเบียนให้ถึงบ้าน
แต่รายของนายจรรย์ท่านเนี้ยนะครับเมื่อญาติพามาแล้วเนี่ย
พนักงานก็รีบดำเนินการให้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
เสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านครับนะฮะอันนี้ก็เกือบจะดราม่าไป
ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าตอนนี้เนี่ยในโครงการนี้
หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเนี่ยนะคะสำหรับท่านที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ก่อนหน้านี้รัฐบาลเขาก็ย้ำชัดนะคะว่าธนาคารกรุงไทย
ซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบของธนาคารเนี่ยจะมีหน่วยเคลื่อนที่ไปให้บริการสำหรับ
ผู้ป่วยติดเตียงถึงที่นะคะท่านก็สามารถไปแจ้งความประสงค์ได้นะคะ
ว่าจะรับบริการแบบนี้นะคะ ก็ย้ำว่าไม่ต้องรีบไป
เขาขยายให้ถึงห้ามีนานะครับ
ถ้าเกิดว่าท่านเข้าเกณฑ์ท่านได้รับสิทธิ์แน่นอน

ทีนี้ไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนเราชนะที่อำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ที่หอประชุมเนี่ยเขามีการ จัดที่รองรับไว้นะคะ
สำหรับหอประชุมอำเภออูทองค่ะกรณีคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการหลายคนเนี่ยดูนะคะ
มารอกันตั้งแต่ตีห้าเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์
เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกค่ะมาให้บริการกับผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้พิการเป็นอย่างดีเห็นไหมฮะนั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้
โดยมีการนำเอกสารมาให้เซ็นแล้วก็สแกนหน้ากันถึงที่
เจ้าหน้าที่เขาก็บริการนะคะ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครับ
คุณผู้ชมลงใต้ไปหน่อยนะฮะเปิดลงทะเบียนวันที่สองให้กับกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อำเภอเมืองและก็อำเภอพระพรมมีหอประชุมเมือง
แล้วก็มีประชาชนมาเข้าแถวรอกันยาวเหยียดเหมือนวันแรกนะคะ
ซึ่งมีวิธีการปรับวิธีการเข้าลงทะเบียนใหม่โดยให้เข้าแถวรับบัตรคิวก่อน
แล้วก็ไปนั่งรอเรียกไม่ต้องมายืนกลางแดดนะฮะ
ซึ่งทุกอย่างณจุดตรงนี้ที่นครศรีธรรมราชเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสำหรับผู้ป่วยติดเตียงไม่ต้องเดินทางมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับใครที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงท่านไม่ต้องเดินทางมา
เพราะเจ้าหน้าที่จะไปลงทะเบียนให้ถึงบ้าน
ทันก่อนหมดเวลาที่จะลงทะเบียนก็คือห้ามีนาคมนี้
เห็นใจทุกฝ่ายนะเห็นใจทั้งคนที่ไปต่อแถว
เห็นใจทั้งเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยเห็นใจทุกภาคส่วนเลย
เพราะว่าก็ทำงานกันหนักพอสมควรในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีประชาชนไปรอลงทะเบียนกันเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะเยอะทีเดียวนะครับ
ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสารกลางจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ทางธนาคารเองก็ตั้งเต็นต์ไว้สี่หลังเลยนะครับ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกด้วย

จัดกำลังพลมาคอยให้บริการประชาชน
จัดระเบียบแบ่งเบาภาระเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของธนาคารก็ไม่ได้มีมากมายอะไร
ทหารก็เข้าไปช่วยนี่พาคนเท่าคนแก่ข้ามถนนแล้วก็เข้าไปนะครับ
ขณะที่จังหวัดชายนาฏเองนะฮะประชาชนก็ไปรอลงทะเบียนกัน
หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชายนาฏกันเนืองได้เหมือนกันนะ
ผู้ที่ได้รับบัตรคิวคนแรกก็ไปรอธนาคารเนี่ยที่หน้าธนาคารเนี่ยตั้งแต่
สี่ ห้า นะที่นี่เขามีการจำกัดคิวนะครับนะฮะให้วันละสี่ร้อยคิวแบ่งเป็นเช้า
ภาคบ่ายก็สองร้อยนะฮะลดความแออัดใครไม่ทันก็วันต่อไปค่อยมาแล้วกัน
เพราะว่าก็มาได้ถึงห้ามีนาคมนะฮะ
วันแรกที่รับลงทะเบียนเนี่ยได้บัตรคิวไปต้องห้าร้อยคนนะฮะ
กว่าจะเสร็จนู่นเป็นทุ่มนึงอะนะ
เขาก็เลยจัดใหม่แล้วกันให้แค่วันละสี่ร้อยแล้วกันเพราะว่าก็มีเวลาแล้วก็มีกำลังทำแค่นี้

ถ้าคุณคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ได้หมดไปได้จนถึงห้ามีนาคมนะฮะ

และสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะท่านก็ไม่ต้องดันด้นไปที่ธนาคารนะคะ
เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นหน่วยเคลื่อนที่ไปให้บริการท่านถึงที่